วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจค้นนะคะ
บ้านของผู้ต้องหาทั้งสี่คนไปทั้งหมดหกจุด
เพราะว่านายเปรมชัยเศรษฐีค่ะบ้านเขาเยอะ
ก็เลยเข้าไปตรวจบ้านหลายหลังเลยนะคะ
ปรากฏว่าในบ้านของนายเปรมชัยเนี่ย
ก็เจอปืนหลายอย่างเจอกระสุนเจองาช้าง
แต่ก็อ้างว่าทุกอย่างถูกต้องนะ

งาช้างก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องเขาอ้างแบบนี้นะคะ
แล้วก็ไปก็เจอแม่บ้านแม่บ้านก็บอกว่าพร้อมให้ตรวจนะ
แต่เดี๋ยวรอก่อนได้ไหมรอให้ทนายความมาก่อน

ไปดูหน่อยนะคะว่าการตรวจค้นทั้งหกจุดเนี่ย
เจออะไรบ้างในบ้านแต่ละหลังนะคะ
ไปตรวจค้นบ้านของนายเปรมชัยเนี่ย
หลังที่อยู่ซอยศูนย์วิจัยสามนะคะ
ก็เป็นสามหลังอยู่ในรั้วเดียวกันนะคะ
ก็มีปืนนะคะทั้งปืนไรเฟิล
ติดกล้องเล็งปืนลูกซอง
ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยก็ถูกเก็บเอาไว้ในตู้อย่างดี
ก็ตอนนี้ก็ต้องรอตรวจพิสูจน์

หรือเป็นปืนที่เก็บสะสมเอาไว้เฉย

เห็นว่ามีใบอนุญาตที่เป็นของนายเปรมชัยอะค่ะ
กระบอกหนึ่งนะคะเนี่ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอายัด
ไปตรวจสอบแล้วก็เจองาช้าง

เขาก็อ้างว่าขึ้นทะเบียนครอบครองถูกต้องนะ

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เห็นมีสติ๊กเกอร์อนุญาตติดเลย
แล้วก็ไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันเลยนะคะ
ก็ไม่ได้เจอซากสัตว์หรือสิ่งผิดกฎหมายอื่น
ไม่มีร่องรอยการรื้อหรือขนย้ายสิ่งของ
กระบะยกสูงหนึ่งคันที่จอดอยู่ในบ้านก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่า
การเข้าตรวจค้นบ้านของนายเปรมชัยเนี่ยก็เจอภรรยา
ภรรยาตกใจนะคะพอเจ้าหน้าที่มาตรวจค้น
แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็นำตรวจ
นำตรวจด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็มีกระแสว่า
เจอเหมือนกับเป็นหนังเสือโครงในห้องทำงานหรือเปล่า
ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบ

ครับ พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาตินะคะก็บอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่
ตรวจค้นหกจุดนะคะอันนี้เป็นภาพในโลกโซเชียล
มีการแชร์กันเป็นเหมือนห้องทำงานว่ามีหนังเสือโครง
ห้องทำงานของนายเปรมชัยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจเพิ่มเติม
ตรวจสอบว่ามีจริงไหมนะคะพลตำรวจเอกศีวราก็เลยบอกว่า
บ้านของนายเปรมชัยทั้งสามหลังที่อยู่ในรั้วเดียวกันเนี่ยนะคะ
พบปืนทั้งหมด สี่สิบสาม กระบอก มีปืนสั้น ปืนยาว ปืนลูกซอง
ขนาดต่างต่างนะคะมีกระสุนเต็มไปหมดเลยค่ะงาช้างสองคู่เนี่ย
อยู่ในห้องนอนนะคะก็จะต้องนำส่งเพื่อการตรวจสอบ
ยืนยันว่าทำงานตรงไปตรงมายืนยันว่าจะสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสี่คน
แม้ทั้งสี่คนยังคงปฏิเสธบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ฟังเสียงรองพบตรค่ะ
วันนี้ตรวจค้นทั้งหมดนะฮะ หกจุด นะครับมีที่เมืองกาญหนึ่งจุดที่ราชบุรีหนึ่งจุด ที่กรุงเทพหนึ่งจุด ที่โคราชหนึ่งจุด แล้วก็ที่นนทบุรีอีกสองจุด
ก็มีพบซากสัตว์เป็นงาช้างสองคู่ นะฮะซึ่งเบื้องต้น ผู้ครอบครองแจ้งว่ามีหลักฐานครอบครอง
แต่ปรากฏว่าไม่มีสติ๊กเกอร์ติด
ก็เดี๋ยวก็จะยึดไปให้กรมอุทยานยืนยันเป็นหนังสือ
แล้วก็พบปืนอีกประมาณสี่สิบกระบอก
เป็นปืนสั้นสองกระบอกปืนยาวสามสิบแปดกระบอก

มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานยืนยันว่า

อยู่ดีเข้าไปในที่อย่างนั้นนะฮะ
นะครับ ทราบว่าหมูเห็ดเป็ดไก่อะไร

ไปหาข้างหน้ามันก็คงไม่มีเหตุอย่างอื่นหรอกครับ
ก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งของนายเปรมชัยนะครับอยู่ที่บ้านช่องกระทิง
ตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าวันนี้ปิดบ้านเงียบครับ
ก็มีแค่คนสวนนะฮะที่เราไปเจอนะครับ
คนสวนเล่าว่าทำงานให้กับนายเปรมชัยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตนเป็นคนสวนคนที่
นะฮะล่าสุดนายเปรมชัยมาที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เมื่อ ห้าหก ปีก่อนนะคุณเขียนมาสอน ขณะที่บ้านหลังนี้สร้างก่อนที่คนสวนจะมาทำงานประมาณ สองสาม ปี ตนก็มีหน้าที่แค่รดน้ำต้นไม้
แต่ก็อยู่ได้แค่ภายนอกบ้านเพราะว่าไม่มีกุญแจเข้าบ้าน
ภายในก็ทราบแค่ว่ามีสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็บอกว่ามีคนสนิทส่วนตัว
กับแค่นายยงโดดเคลือหนึ่งในผู้ต้องหาเท่านั้นที่จะมาที่บ้านได้
เข้านอกออกในบ้านได้นะครับนอกจากนี้ยังบอกว่าวันนี้ก็มีตำรวจมาสอบถาม
แล้วก็มาตรวจดูสิ่งผิดปกตินะแต่ก็กลับไปโดยไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติม
กับทางคนสวนนี่นะฮะ ก็มีบ้านหลังใหญ่แต่ว่าทำได้แค่รดน้ำต้นไม้ ค่ะอืม
เดินไปเดินมาอยู่ตรงแถวนี้เขาก็บอกเขาก็เข้าบ้านไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ขณะที่ทางตำรวจก็ไปตรวจสอบตรวจค้นหาหลักฐานในบ้านของอีกสามคนด้วยนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกภัยบูลแพร่ศรีนวลภูมิกับการ สืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับทหารด้วย
นำหมายสารจังหวัดกาญจนบุรีไปตรวจค้นบ้านของนายธานีทุมมาศ
ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวก็ไปเจอพ่อตาของนายธานี
ซึ่งบอกว่าตนเองอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
นายธานีที่เป็นลูกเขยไปเปิดร้านอาหารอยู่กับลูกสาว
นานจะกลับบ้านมาสักครั้งหนึ่ง
พอเห็นข่าวก็ยังไม่ได้คุยกับลูกสาว
ยังไม่ได้ติดต่อหาด้วยแต่ก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่า
เดี๋ยวตำรวจจะต้องมาที่บ้านนะครับ
พร้อมกันนี้ก็ยืนยันว่าลูกเขยเปิดร้านอาหาร
แต่ก็ไม่เคยมีเมนูแปลกก็เป็นเมนูปกติ
รับว่าตกใจแล้วก็แปลกใจที่เห็นข่าวว่า
มีการทำซุปหางเสือกินกัน
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นนะครับก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรนะครับ
ก็เจอไม้ยางพาราซึ่งทางที่บ้านก็บอกว่า
ก็เป็นของนายธานีที่เอามาฝากไว้เมื่อสองสามปีที่แล้ว

นอกจากนี้ก็ไปที่บ้านของนางนาธีเรียมแสน
ที่นครราชศรีมาด้วยนะคะ
ก็เข้าไปตรวจค้นบ้านพักอยู่ที่อำเภอประทาย
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวก็เจอแค่พ่อกับแม่ของนางนาธีอะค่ะ
ตรวจค้นครึ่งชั่วโมงไม่เจออะไรไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไร
แม่ของนางนาธีก็บอกว่าก็เห็นข่าวแล้วก็ตกใจ
ก่อนหน้านี้ลูกสาวก็โทรมาบอกว่าไปเที่ยวป่ากับเจ้านาย
ลูกสาวเป็นแค่ลูกจ้างค่ะเป็นแค่แม่บ้าน
ทำความสะอาดหุงหาอาหารทำกับข้าวให้นายจ้าง
ทำงานกับบริษัทอิตาเลียนไทยมาสามปี
เชื่อว่าลูกสาวไม่น่าจะมีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิด
น่าจะแค่ถูกนายจ้างชักชวนไป
ส่วนบ้านของนายยงโดดเคลือก็ไปที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็เข้าไปในบ้านสักชั่วโมงหนึ่ง
ไม่เจออะไรที่เป็นหลักฐานในการกระทำความผิดนะคะ
สรุปก็คือบ้านของผู้ต้องหาอีกสามคน
ที่ไม่ใช่นายเปรมชัยเนี่ยไม่เจออะไรเลย
แต่บ้านของนายเปรมชัยก็เนี่ยค่ะเจอปืนสี่สิบสามกระบอกพร้อมกระสุน